เขาขอมาส่งมอบความสุขผ่านเสียงเพลงกันถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีเลย
นำทีมโดยนี่เลยค่ะตีวิวิทย์แจ๊กกี้พิรชัดและนักร้องสาวน้ำกันกุลนัทนะคะ
ซึ่งเป็นโปรเจคที่หยิบเอาเพลงรักที่ยังอยู่ในความทรงจำมาถ่ายทอดอีกครั้ง
โดยทั้งสามคนอยากให้ทุกคนเปิดใจฟังในสไตล์ของพวกเขา
และไม่อยากให้นำไปเปรียบเทียบกับต้นฉบับค่ะ
อยากจะให้ลองเปิดใจฟังสักนิดนึงครับ
เพราะว่าการถ่ายทอดในแบบใหม่มันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เราอยากจะสื่อสารออกไปครับ
ลองฟังแล้วก็มีความสุขไปกับการฟังเพลงของพวกเรา และข่าวดีของคนที่ชอบใช้เสียงนะคะกับแคมเป
ที่แต่งขึ้นโดยเจ้าพ่อเพลงรักแห่งค่าย Love Is อย่างบอยโกสิยพงษ์โดยง่ายๆเลยนะคะอัดคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นโชว์เดี่ยวร้องคู่หรือหมู่คณะแล้วโพสต์คลิปลงใน Facebook ชิงรางวัลรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสน บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเพจค่ายเพลง Love Is นั่นเองค่ะตอนนี้เขาก็เปิดโอกาสนะสำหรับคนที่ชื่นชอบการร้องเพลงนะคะการส่งความสุขผ่านเสียงเพลง
มาในรูปแบบเดี่ยวคู่หรือหมู่คณะก็ได้
ใช่แล้วค่ะเปิดโอกาสให้ทุกเพศทุกวัยเลยแล้วกันนะคะ